กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะครับ

เพราะว่าคนที่เขาโพสต์คลิปเนี่ยตั้งชื่อเอาไว้
บอกว่าเป็นคลิปเสียชัดภาคสอง
เออเอาไปกระโดดเกาะหน้ารถใครยังไง

คือก็มีการพูดจาเหมือนทะเลาะกันนั่นแหละค่ะ

พอลงมาหลังจากนั้นเนี่ยคุยกันเถียงอะไรกัน
ฝ่ายหญิงขึ้นไปบนรถฝ่ายชายก็ยังเกาะกระโปรงอยู่
ฝ่ายหญิงทนไม่ไหวถอดรองเท้ามาจะไล่ตีค่ะ
นี่ขนาดรายเดอร์ที่อยู่แถวนั้นนะจะมาช่วยห้าม
แต่ฝ่ายหญิงก็เหมือนกับเขาไม่อยากจะคุยกับผู้ชายแล้ว
ท้ายที่สุดเนี่ยนะฝ่ายชายก็ขวางหน้ารถไม่ยอมให้ฝ่ายหญิงหนีไป

คนที่เขาถ่ายคลิปได้เนี่ยนะคะนักข่าวของเราไปคุย
หลังจากนั้นฝ่ายชายก็มาจอดขวางข้างหน้ารถ
แล้วก็คุยกันอยู่ประมาณสักสิบห้านาที
ตอนที่คุยฝ่ายหญิงไม่ได้ลงจากรถนะไป
ไปมาเนี่ยฝ่ายหญิงขับรถออกไปเลย
แล้วฝ่ายชายก็เกาะอยู่หน้าฝากระโปรงแบบนี้
ก็ขับรถออกไปประมาณร้อยเมตรนะคะ
นี่ไม่รู้เหมือนกันว่าทะเลาะอะไรกันคงจะเป็นแฟนกันเนี่ยแหละเออเนี่ย

พยายามจะช่วยเจรจาแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับ
แต่คลิปเหตุการณ์ภาพคล้ายกับของเสียชัดเลยนะ
ใช่ค่ะเกาะอยู่หน้ารถแบบนี้
อดีตแฟนนะอดีตแฟนสาวดังไปแล้ว